คุณผู้ชมครับพาไปที่ชนบุรีค่ะ

คนเช่าห้องไม่ยอมออกมาจากห้องเลย
หลายวันมากแล้วก็มีกลิ่นเหม็นโชยออกมา

ปรากฏว่าผู้เช่าเสียชีวิตอยู่ในห้องนะคะ

ทุ่มตำรวจสพนปลือไปตรวจสอบ
ห้องเช่าอยู่ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ

พบร่างของนายปรีดาชาพา

เป็นกุ๊กอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในหนองปลือ

น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นอะไรนะคะ
แต่กระเป๋าเงินเอกสารบัตรต่างหายไป
เจ้าหน้าที่ส่งร่างไปชนะสูตรที่นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าอะนะคะ
เจ้าของห้องเปิดประตูห้องเช่าเอาไว้ระบายกลิ่น
ก็เงียบอะค่ะบรรยากาศจะเงียบแบบนี้
ตำรวจก็ลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเหมือนกัน
ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปหาดูหลักฐานอะไรเพิ่มเติมด้วย
จะได้สรุปสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนได้นะคะ
ลูกชายเจ้าของห้องเช่านายสรายุทธ์บอกว่า
ไม่เห็นผู้เช่าคนนี้ออกจากห้องหลายวันแล้ว

เดินไปซักผ้าหลังบ้านติดกับห้องของผู้เช่าคนนี้
กลิ่นมันเหม็นมากประตูหลังบ้านเปิดอยู่เลยตัดสินใจเข้าไปดู
ก็ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบกลับ
ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐาน
กรอนประตูที่ถูกงัดก่อนหน้านี้ค่ะ
ทางลูกชายเจ้าของห้องเช่าบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะคะ
แต่พอเปิดประตูเข้าไปดูเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่ากลิ่นเหม็นอะไรอยู่ในห้อง
ก็คือเนี่ยค่ะคนเช่านอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน ไม้แง้มประตูดูแกดูว่าแกเป็นอะไรหรือเปล่า แต่มันมีกลิ่นมีกลิ่นแบบกลิ่นออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออผมก็เลยไปเปิดประตูหน้าบ้านกันพอไปดูประตูหน้าบ้านไอ้ตัวหูช้างที่เขาล็อกที่เขางัดของเขาอะ
หลุดออกมา ผมก็เลยแบบให้ถ่ายคลิปไว้ว่า เออว่าเรางัดแค่นี้นะเราไม่ได้ทำอันนั้นก็จังหวะงัดออกมาเปิดปุ๊บกลิ่นก็ตีนิสัยนิสัยดีอยู่ครับก็เวลาเจอหน้าผมก็จะทักทำอะไรวัยรุ่น
ส่วนเจ้าของห้องเช่าก็บอกว่าตัวผู้เช่าคนนี้เขามาอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้ว
ก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครชอบอยู่คนเดียว
ที่บอกว่าประตูมีร่องรอยงัดแงะค่ะ
ลูกชายเจ้าของห้องเช่าก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเขาไม่ได้ทำ ครับ
เจ้าของห้องเช่าก็บอกเหมือนกันว่าไม่ได้เป็นคนไปแงะ

ตัวผู้เสียชีวิตเองน่าจะงัดเองค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตเหมือนกับเมา
ทำกุญแจห้องหายก็เลยงัดแล้วก็แบบงัดประตูอะ
เพื่อเข้าไปในห้องเนี่ยมันจะมีร่องรอยแบบนี้
ทีนี้ประเด็นที่เขาสงสัยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่า ผู้ตายเนี่ย เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรธภูมิกับการสพนปลือนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะครับ
คดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเร้นนะฮะ
ผลชนะสูตรศพระบุว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ไม่ใช่การฆาตกรรมนะฮะ
สงสัยว่าผู้ตายเนี่ย มีอะไรที่ ศูนย์หายทรัพย์สินศูนย์หายหรือเปล่า
ร่องรอยมีการถูกงัดแงะหรือเปล่ายืนยันว่าทรัพย์สินผู้ตายอยู่ครบนะครับ
ไม่มีใครมาขโมยไป การงัดแงะก็อย่างที่ทางเจ้าของห้องเช่าเขาบอกนะครับ
มีแฟนเก่าของผู้ตายนะฮะเลิกกันไปสิบแปดปีนะครับ
หลังจากทราบเรื่องมาติดต่อขอรับศพออกจากโรงพยาบาลบังละมุง
บอกว่าเคยคบหากับผู้ตายมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้วก็เลิกแยกทางกันไป
ผู้ตายเนี่ยเขาชอบดื่มเหล้าหนักนะเคยร้องขอให้เลิกเล่าแต่เขาไม่ยอม
แล้วเลิกกันไปไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยจนกระทั่งนี่แหละทราบข่าวการเสียชีวิต
ด้วยกันคือญาติพี่น้องเขาไม่เอาเขาเป็นคนขี้เมา
เมาแบบเมาเมาไม่เอาใครอะไม่เอาญาติญาติก็เลยไม่เอาห้องฝั่งตรงข้ามเขาก็บอกว่า เขาอะ
ชอบลืมกุญแจแล้วก็ไปเรียกให้พี่เขามาทุบมาแงะ
คืออดีตแฟนเขามาติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลให้
เนื่องจากผู้ตายไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลยนะฮะ
เขาทราบข่าวเขาก็เลยมารับศพแล้วก็ไปจัดการให้นะครับ